ดูที่อีกหนึ่งคดีต้องเรียกว่าซับซ้อนแล้วก็ซ่อนเงื่อนไหมคุณเขมมาสอนเพราะว่าค่ะ
ทางด้านตำรวจเองออกมาแสดงความมั่นใจแล้วล่ะว่า
มีหลักฐานเพียงพอที่น่าจะเชื่อได้ว่านายอาตูนี่แหละ
คือผู้สังหารเพื่อนร่วม ชาติอย่างนายดาวิด ค่ะ
ค่ะตรวจ ดี เอ็น เอ ทั้งที่เจอคราบเลือดที่รถจักรยานยนต์ที่นาย อาตูหลบหนีอืม
ปรากฏว่าไม่ตรงกับดีเอนเอของนายอาตู
ไปตรวจคราบเลือดจากเสื้อจากก้นบุหรี่
ปรากฏว่าก็ไม่ตรงกับ ดี เอ็น เอ ของนายอาตู
แต่ว่าไปตรงกับมนุษย์สามคนแบ่งเป็นผู้ชายแบ่งเป็นผู้หญิง
ไม่ใช่นายอาตู อ่าทีนี้ยังไงล่ะ นั่นน่ะสิ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกถึงความคืบหน้าคดีฆ่าหันศพนายดาบิดแบร์นาร์ดนักธุรกิจชาวสเปนนะคะ
บอกว่าชุดสืบสวนกำลังรวบรวมพยาหลักฐานเพิ่มเติม
อยู่ระหว่างรอผลการตรวจตามหลักนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการมัดตัวนายอาตูผู้ต้องหาในคดีนี้
ซึ่งล่าสุดตำรวจได้หลักฐานเพิ่มเติมก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างแห่งหนึ่งค่ะ ที่นายอาตูเข้าไปซื้ออุปกรณ์
คาดว่านำมาก่อเหตุฆ่าหันศพ
ตำรวจมั่นใจว่าภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละ
เป็นหลักฐานสำคัญที่จะมัดตัวนายอาตูได้อย่างแน่นอน
ถึงแม้ว่านายอาตูยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่ในขณะนี้
ฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
ผมเชื่ออย่างไรก็แล้วแต่นะครับว่าเราก็ต้องติดตามพยานหลักฐานต่อไปนะครับซึ่งยังมีอีกหลายจุดอย่างเช่นเมื่อวานนี้ก็ไปดูที่โฮมาร์ทพวกนี้เราก็ได้พบ
เข้าไปซื้อของอยู่นะครับ ซื้อนี่ลักษณะซื้อเป็นอุปกรณ์ของการที่เกี่ยวข้องกับคดี คือเห็นเห็นในในในซีซีทีวีว่าไปเดินซื้อของอยู่นั่น
แต่ยังไม่รู้รายละเอียดว่าซื้ออะไรบ้าง
ทีนี้ไปฟังพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพูดกันบ้างนะคะ
โดยหลังจากที่ควบคุมแล้วก็รู้สื่อไปถึงตัวของนายอาตูเนี่ยก็มีการตรวจสอบข้อมูลการเดินทางเข้าออกประเทศไทยของนายอาตูทันที นายอาตูมีการเดินทางเข้าออกประเทศไทยเนี่ยหลายครั้ง แต่มาผ่านทางช่องทาง
ติไม่ได้มีอะไรที่เป็นพิรุธเลย เพราะว่าทางการไทยเองก็ไม่ได้รับการประสานจากประเทศต้นทางอย่างสเปน
ว่าเป็นบุคคลที่มีหมายจับค่ะ
โดยหลังจากที่มีคดีฆ่าหันศพเพื่อนร่วมชาติเกิดขึ้น
ทางการสเปนก็ประสานข้อมูลติดต่อมายังทางตำรวจไทยทันที
ซึ่งหลังจากนี้ก็มีการกำชับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะว่า
เข้มงวดในการตรวจบุคคลเข้าออกประเทศเพิ่มมากขึ้น
ส่วนทางด้านของพลตำรวจโทมนูเมฆหมอกผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ
ก็ได้มาเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการตรวจพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ในคดีนี้ค่ะ
โดยบอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุ
ในบ้านเช่าซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่คอนโดย่านพระรามเก้า แล้วก็คอนโดย่านสุขุมวิท
ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าสามแห่งนี้เนี่ยมีทั้งพยานหลักฐานอยู่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ เจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญ
ด้าน คือพยานหลักฐานอะไรทั้งหมดในที่เกิดเหตุเนี่ยเราพยายามจะเก็บ รวบรวมดูอันไหนที่เป็นประโยชน์ต่อคดี เราก็จะเก็บรวบรวมมาตรวจหมด เพื่อยืนยันตัวผู้กระทำความผิด เพื่อโยงคดีนี้ให้ได้ ด้านพลตำรวจตรีธวัชชัยเมฆประเสริฐสุข
ผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลางก็บอกนะคะว่า
หลังจากที่มีการนำเสื้อเปื้อนเลือดแล้วก็ก้นบุหรี่
พบภายในบ้านพักย่านรามคำแหง๑๗๔ไปตรวจ
อันนี้ก็ไปเข้าทางกับสมมุติฐานตอนแรกที่ตำรวจวางเอาไว้ว่า
อาจจะมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในคดีนี้ด้วย
เป็นมนุษย์สามคนด้วยกันแบ่งเป็นผู้ชายสองคนแล้วก็เป็นผู้หญิงหนึ่งคนค่ะ

จากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ว่าจะมีความเชื่อมโยงกับผู้ต้องหาแล้วก็ผู้เสียชีวิตหรือเปล่า บางส่วนที่เราตรวจมาอย่างเช่นก้นบุหรี่อย่างเงี้ย หรือเสื้อผ้าที่
จะสงสัยว่ามีหยดเลือดติดอยู่เนี่ยก็ปรากฏว่าเราตรวจแล้วมันยังไม่แมท มันยังไม่ตรงกัน ใช่ไหมอันนี้คือมันก็ออกคือเราก็ต้องตรวจรอผลไปเรื่อยๆนะเนื่องจากว่าผลเนี่ยมันทยอยออก นะฉะนั้นก็คือถ้ายังไม่แมทเราก็ยังไม่สรุป ส่วนความคืบหน้าแล้วก็รายละเอียด
ในคดีนี้เนี่ยนะคะวันนี้ สิบโมงตรงจะมีการประชุมชุดคลี่คลายคดีฆ่าหันศพ

หลังจากนั้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็จะมีการแถลงข่าวสรุปความคืบหน้า
หรือไม่ก็ชัดข่าวเที่ยงจะมีมาให้ติดตามกันแน่นอน
ส่วนหลักฐานที่ตำรวจยังคงตามหาเพิ่มเติมนะคะ
ก็คือทางสนบางชันเขาบอกว่าเขาตามหากล่องกระดาษ
ลักษณะคล้ายกับกล่องรองเท้าเป็นกล่องสีเขียวอ่อนแล้วก็มีสายฮิ้วสีดำ
ภายในเชื่อว่าบรรจุมีดปลายแหลมประมาณ สี่ถึงห้า เล่ม
ที่มีพยานบอกว่าเห็นนายอาตูไปทิ้งเอาไว้ที่ถังขยะ
เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตอนนี้ตำรวจยังหาไม่เจอ
ถ้าหาเจอจะถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญที่จะมัดตัวนายอาตูได้
ตำรวจสนบางชันบอกเลยว่าฝากประชาชนด้วยนะคะ
ไปแจ้งสนบางชันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใครแจ้งเบาะแสจนนำไปสู่การตรวจพบหลักฐานชิ้นสำคัญนี้
เจ้าหน้าที่มีรางวัลให้ ห้าพัน บาท
เป็นกล่องกระดาษลักษณะคล้ายกล่องรองเท้าสีเขียวอ่อน
มีสายหิ้วสีดำเชื่อว่าข้างในมีมีดอยู่นั่นเองค่ะ ค่ะ